ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ญาติของคนเจ็บเนี่ย
เขาก็ออกมาเผยแพร่คลิปนะครับ
เพื่อให้ช่วยติดตามจับกลุ่มตัวคนที่ชนแล้วหนีหน่อย
ฝ่าไฟแดงชนแล้วก็หนีนี่ฮะ
จะเห็นว่ารถของผู้ที่ถูกชนเนี่ยเขาก็รอสัญญาณไฟเขียว
แล้วก็ขี่ออกไปตามปกติ แล้วก็ไม่ได้ขี่เร็วด้วย
ใช่ค่อยขี่ออกไป เร็วเลยอะ อีกฝั่งหนึ่งมาแบบ ฝ่าฟู้มาเลยแล้วก็ชนเขาแล้วก็หนีไปเลยนะครับ
ซึ่งคนที่ถูกชนเนี่ยตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่นครับท่านผู้ชมครับ
มีกล้องวงจรปิดที่สี่แยกไฟแดงบันทึกภาพไว้ได้
ผู้หญิงนะฮะขี่จักรยานยนต์รอสัญญาณไฟ
สัญญาณไฟเขียวเธอก็ค่อยเร่งเครื่องออกไป
อีกฝั่งหนึ่งจักรยานยนต์คันหนึ่งมาจากด้านซ้ายฮะ
ฝ่าไฟแดงมาครับเร็วด้วยชนเขาอย่างจังครับ
ร่างของผู้หญิง ที่ขี่จักรยานยนต์ไฟเขียวมาเนี่ย
ตกกระแทกพื้นนะฮะ ส่วนคนก่อเหตุคู่กรณีเร่งเครื่องหลบหนีไปเลยนะครับ
ไม่มาดูอะไรเลยแม้แต่น้อยนะฮะหายไปเลยนะครับ
พี่ชายของหญิงสาวที่ถูกชนนะครับ
ได้นำคลิปจากกล้องวงจรปิดที่สี่แยกมาโพสต์ลงในสังคมออนไลน์นะฮะ
พร้อมกับภาพของน้องสาวที่ตอนนี้ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ระบุว่าใครพบเห็นคนที่อยู่ในภาพนี้
หรือเป็นญาติรบกวนแจ้งหน่อยพาไปมอบตัวที่สพกระนวลหน่อย
คนคนนี้ขับรถฝ่าไฟแดงตรงสี่แยกเสียงทอง
ชนน้องสาวผมจนบาดเจ็บสาหัสต้องผ่าตัดสมองเลยนะฮะ นี่ฮะ
เราขับรถรอสัญญาณไฟ หยุดรอสัญญาณไฟ
พอไฟเขียวเราก็ ขับขี่รถของเราออกไป
ต้องมากลายเป็นคนบาดเจ็บสาหัสต้องผ่าตัดสมอง

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคมครับ

สินน้องสาวขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านจะไปซื้อของ
ซึ่งจุดนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปคุยกับเจ้าของร้านเสียงทองคอมพิวเตอร์ ซึ่งให้ข้อมูลบอกว่ารถของคู่กรณี
เป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าสีดำเทา ขี่โดยผู้ชายนะครับ
เป็นชายวัยรุ่นวิ่งมาจากทางอำเภอน้ำพองมาด้วยความเร็ว
ภาพจากกล้องวงจรปิดของทางร้านบันทึกเอาไว้ได้
แล้วก็มอบให้ตำรวจสพกระนวลใช้เป็นหลักฐานแล้ว
วันนั้นวันนั้นรถติดไฟแดงฝั่งนี้ค่ะที่เด็กเขาจะไป
แล้วก็พอไฟเขียวเด็กเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปช้า
แต่ว่าฝั่งที่มาชนเนี่ยขับมาเร็วมากอะค่ะตอนนั้นช่างก็ทำงานกันอยู่หน้าร้านพอดี
ชนแล้วก็ไปเลยหนีไปเลย ช่างที่ร้านเขาก็เลยลงไปช่วย
น้องค่ะ แล้วก็โทรแจ้งกู้ภัย ค่ะ ตามที่เราตามที่เราเห็นหลังจากที่เกิดการชนแล้วเนี่ย คู่กรณี
เขาได้ลงมาดูคนเจ็บบ้างไหมคะ ไม่ค่ะไปเลยค่ะ
คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยชนแล้วก็ไปเลย
ขณะที่พันตำรวจเอกขจรฤทธิ์วงราชภูมิกับการสพกระนวลบอกว่า
พอตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบชิ้นส่วนบังลมหน้าด้านซ้ายของรถคู่กรณีตกอยู่นะครับ
สภาพแตกเสียหายตอนนี้เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้ว
เดี๋ยวจะสืบเสาะหาเบาะแสว่าคนชนนั้นอยู่ที่ไหน
คาดว่าจะอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากนัก

ตอนนี้ตั้งสามข้อหานักแล้วนะครับ
คนนี้นะครับใครเห็นนี่ฮะพาไปสพกระนวลเลย
คือถ้าเห็นแบบนี้ชาวบ้านแถวนั้นบอกอ๋อไอ้นี่นี่เอง
นี่ไงลูกบ้านนี้อยู่บ้านนี้ซอยนี้เนี่ยเห็นอย่างนี้ชัดเลยครับท่านผู้ชมครับ
อาการของคนเจ็บตอนนี้ได้รับการผ่าตัดสมองเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรื่องจากเลือดข้างในสมองแล้วก็ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะ
ทางครอบครัวเองบอกว่าก็ต้องให้คนก่อเหตุเนี่ยออกมารับผิดชอบ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลนี้ก็ไม่น้อยนะฮะ